ยังจำได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็เพิ่งมีข่าวนะครับแม่
เขามีโครงการคนละครึ่งนะรัฐบาลจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง
ลูกค้าก็จ่ายครึ่งหนึ่งนะครับราคาเนี่ยหนึ่งร้อยบาท
บาท บอกว่ามีค่าอินเทอร์เน็ต สิบ บาทเพิ่มขึ้นมาไม่ได้แจ้งราคาล่วงหน้านะฮะบอกเป็นค่าเน็ต
ป้าเนี่ยก็ต้องใช้เน็ตมาขายแล้วมีคนละครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ
น้องเขาก็เอ้าคืออย่างนี้แทนที่หนูจะจ่ายห้าสิบบาทหนูก็ต้องจ่ายห้าสิบห้าบาทสิ
คือมันก็อาจจะเป็นเงินอักห้าบาทแต่ว่าน้องเขาบอกว่าเอาแล้วทำไมไม่แจ้งล่วงหน้านะฮะ
ทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะว่าทางจังหวัดเขาต้องตรวจสอบ
ทางพาณิชย์ก็ต้องตรวจสอบนะฮะเพราะถือว่าเรื่องนี้คุณก็ไปเอาเปรียบผู้บริโภค
เนื่องจากเขาเน้นย้ำว่าเข้าโครงการละครึ่งคนละครึ่งเนี่ย คุณก็จะไปเอาเปรียบผู้บริโภคไม่ได้
คุณก็ขายราคาเดิมนั่นแหละแต่คนจะมาซื้อเนี่ยเยอะขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ราคาก็ได้เท่าเดิมเพียงแต่รัฐจ่ายครึ่งหนึ่งลูกค้าจ่ายครึ่งหนึ่ง

เมื่อกี้ร้อยสิบบาทเหรอคะ ทำไมเป็นร้อยสิบ ร้อยสิบค่ะ สแกนบวกสิบบาทค่ะลูกเพราะแม่ต้องจ่ายค่าเน็ต จ่ายเงินสดร้อยหนึ่งจ้ะ เอาเป็นเงินสดคืนได้ไหมคะ
ขึ้นได้ค่ะ พอดีว่าเห็นป้ายมันร้อยหนึ่งก็เลย ทำไมได้บวกเพิ่มเนาะก็เลย ค่ะ เพราะว่าแม่ต้องจ่ายค่าเน็ตเดือนละสี่ร้อยไงลูก แม่เลยต้องบวก
น้องเขาก็โพสต์คลิปเอาไว้ลักษณะตั้งคำถามทางจังหวัดก็มาตรวจสอบนะครับ
และวันนี้มีการลงโทษจริงนะฮะลงโทษจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางพาณิชย์เนี่ยเขาเข้มเรื่องนี้นะครับ
วันนี้นายชาญยุทธ์วันดีพาณิชย์จังหวัดอุบลรัชธานี
แล้วก็นางสาวปานจิตตะเพียนทองคลังจังหวัดนะครับ
ได้นำนางเยาวเรศรัตนพรอายุสี่สิบหกปีเป็นแม่ค้าขายจุเนื้อในคลิป
ที่ไปเรียกเก็บค่าเน็ตเพิ่มจากลูกค้าเนี่ย
ที่มาซื้อจุเนื้อตั้งราคาหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าไปเก็บหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ
ในโครงการคนละครึ่งนะบอกว่าต้องเสียค่าเน็ตนะครับ
วันนี้ก็นำตัวมาให้พนักงานสอบสวนทำการเปรียบเทียบปรับนะครับ
ฝ่าฝืนประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
อัตราโทษปรับสูงสุดเนี่ยคือหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
แต่ทางจังหวัดเนี่ยมองว่าก็เป็นแม่ค้าหาบเร่แผงลอยค่ะนะ
เมื่อวานเขาก็ให้สัมภาษณ์เราก็บอกว่าก็ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็ยอมรับผิดขอโทษด้วยทางจังหวัดก็เลยปรับ หนึ่งพัน บาทนะฮะ
ทางแม่ค้าก็ยินยอมให้เปรียบเทียบปรับตามกฎหมายนะครับ
ก็กล่าวขอโทษอีกครั้งต่อกรณีที่เกิดขึ้นนะ
เธอบอกว่าเธอก็เครียดนอนไม่หลับตลอดทั้งคืน
แต่ว่าทางพาณิชย์จังหวัดอุบรัชธานีนะครับ
จากตักเตือนแล้วก็เปรียบเทียบปรับแล้วนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องมีการถอดรายชื่อนางเยาวเรศ
ออกจากการร่วมโครงการจ่ายคนละครึ่งด้วยนะฮะ
เจ้าตัวก็ยินยอมนะฮะเดี๋ยวก็ต้องส่งเรื่องกันต่อไป
เขาก็เลยฝากเตือนไปยังทุกร้าน นะ ค่ะ
แม้ว่าจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง
คุณติดป้ายแสดงราคาเท่าไหร่เมนูเท่าไหร่

บอกว่าก็เจอเหมือนกันนะหลายร้านที่เข้าโครงการคนละครึ่งแต่บวกเพิ่มอะ
เป็นตัวอย่างว่ามันเป็นความผิดนะคะ
ถ้าไม่มีคนร้องเรียนก็ไม่เป็นไรไม่มีใครรู้
เนี่ยเขาร้องเรียนขึ้นมาเนี่ยคุณถูกลงโทษดำเนินคดีนะครับ